ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาพนักงานสอบสวนก็ได้มีการสอบสวนนางสาวน้ำมนต์ไปแล้วล่ะ
แล้ววันนี้ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเดินทางมาสอบปากคำด้วยตัวเองเลยนะคะ
บรรยากาศเป็นอย่างไรไปสอบถามกันหน่อยกับคุณพลอยสจิฤทธิสินค่ะ
รายงานมาทางโทรศัพท์นะคะจากกองบังคับการปราบปรามสวัสดีค่ะ
ก็อยู่ระหว่างการสอบปากคำนะคะนางสาวจริยาพรบัวใหญ่หรือน้ำมนต์ค่ะอายุสามสิบสองปีนะคะ
ผู้ต้องหาในข้อหารักทรัพย์นะคะในท้องที่จังหวัดปฐุมธานีค่ะ
แล้วก็มีหมายจับครั้งเก่ารวมทั้งหมดห้าหมายด้วยกันนะคะ
หลังจากเมื่อช่วงค่ำของเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะถูกตำรวจกองบังคับการปราบปรามนะคะ
สามีตัวจริงค่ะที่ได้แต่งงานกันนะคะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
แปด ค่ะพร้อมกับรถกระบะวีโก้นะคะซึ่งเป็นของกลางค่ะ
ในการนำพาไปหาเหยื่อค่ะโดยสามารถจับตัวทั้งคู่ได้นะคะ
ที่ตำบลกระทุ่มล้มอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมค่ะ
ซึ่งจากการสอบปากคำเบื้องต้นของตำรวจนะคะนางสาวจริยาพร
ก็ได้รับสารภาพนะคะว่าตัวเองเป็นผู้ทำจริงค่ะ
แล้วก็ได้รู้จักกับนางสาวสร้อยเพชรภารีวันนะคะ
ที่ได้เข้าให้ปากคำกับตำรวจไปเมื่อวานนี้ค่ะผ่านเพื่อนอีกทีนึงนะคะ
มาเปิดบัญชีธนาคารนะคะเพื่อที่จะให้ผู้เสียหายค่ะโอนค่าสินสอด
หรือว่าเงินที่อ้างว่าจะทำธุรกิจร่วมกันนั้นมาให้ค่ะ
แต่อย่างใดค่ะสำหรับคดีนี้นะคะ
ผู้ต้องหาค่ะมีพฤติกรรมนะคะอ้างตัวเองนะคะ
ว่าเป็นเจ้าของแผงขายผลไม้ที่ตลาดไทยค่ะ แล้วก็พาผู้เสียหายนะคะ
ซึ่งเป็นผู้ชายเนี่ยทำทีไปดูแผงขายด้วยนะคะ
หลงเชื่อค่ะจากนั้นนะคะก็ชักชวนผู้เสียหายค่ะ
มาร่วมทำธุรกิจค้าผลไม้ด้วยกันนะคะแต่มีข้อแม้ค่ะ
ว่าจะต้องแต่งงานกันก่อนนะคะโดยมีค่าสินสอดตามที่ตกลงกันไว้ค่ะ
หรือบางรายนะคะก็ถูกหลอกว่าได้ตั้งคันด้วยนะคะ
จึงทำให้ผู้ชายต้องจำเป็นที่ต้องแต่งงานด้วยค่ะ
ซึ่งแต่ละคนนั้นนะคะก็มักจะเริ่มรู้จักกันผ่านทางเฟซบุ๊คหรือสังคมออนไลน์ค่ะ
ซึ่งล่าสุดนะคะก็ได้มีผู้เสียหายค่ะ
เขาแจ้งความนะคะทั้งหมดสิบสามคนด้วยกันนะคะ
มูลค่าความเสียหายหลายล้านบาทค่ะโดยในวันนี้นะคะ
ก็ได้มีเจ้าของรถกระบะวีโก้ผู้เสียหายค่ะ
เข้ามาชี้ตัวนางสาวจริยพรด้วยนะคะ
ซึ่งขณะนี้ค่ะผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะคะ

แล้วก็จะมีการแถลงข่าวนะคะเกี่ยวกับ
พฤติกรรมแล้วก็การจับกลุ่มนางสาวจริยาพรต่อไปค่ะ
คุณพลอยสจีคะค่ะเชิญค่ะ ค่ะก็ถ้าหลังจากนี้เดี๋ยวเราก็จะ
แจ้งเข้าไปให้ทราบอีกทีหนึ่งนะคะว่าจะมีการแถลงข่าวเมื่อไหร่
เพราะว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบปากคำอยู่ค่ะ
ค่ะสอบถามนิดนึงค่ะ สรุปแล้วเนี่ยการกระทำนี้เนี่ย
มีการกระทำเป็นกระบวนการไหมคะมีใครร่วมด้วยกับนางสาวจริยาพรไหมคะ
ตอนนี้นะคะตำรวจอยู่ระหว่างการขยายผลนะคะว่ามีคนที่ร่วมกับนางสาวจริยาพรหรือไม่นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นทั้งนางสาวสร้อยเพชรนะคะที่เอ่อเป็นเป็นผู้ที่ถูกนางสาวจริยพรเนี่ย
ขโมย บัตรประชาชนมาเปิดบัญชีนะคะก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าจะมีส่วนรู้เห็นในเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยหรือไม่นะคะ
รวมไปถึงสามีคนใหม่ค่ะที่ ถูกจับได้พร้อมกันนะคะ ค่ะ
ทางตำรวจก็อยู่ระหว่างการสอบปากคำนะคะว่ามีส่วนในการช่วยเหลือนางสาวจริยาพรในการที่จะหลอกลวงผู้เสียหายต่างๆด้วยหรือไม่ค่ะ ค่ะ
พ่อแม่ของนางสาวจริยพรล่ะคะ
ตอนนี้นะคะพ่อแม่ของนางสาวจริยพรเนี่ยก็คือมีการ เข้ามาพบกับตำรวจนะคะ
แล้วก็ได้มีการบอกนะคะว่าไม่มีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ
ส่วนบัตรประชาชนที่มีการให้กันหรืออะไรอย่างนี้ค่ะก็คือไม่ได้ไม่ได้รู้เห็นเป็นใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยค่ะ
ตอนนี้มีข้อมูลของสามีใหม่ของน้ำมนต์หรือยังว่าเขาเนี่ยรู้เหตุการณ์ทั้งหมดก่อนที่จะมาเจอกันมาแต่งงานกันคบกัน
แล้วเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือไม่ครับ
ก็คือเบื้องต้นเนี่ยผู้ชายคนนี้เนี่ยนะคะได้มีการแต่งงานกันเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ แล้วก็เป็นคนที่นางสาวน้ำมนต์เนี่ยค่ะอยู่ด้วยตลอดระยะเวลาที่หลอกผู้ชาย
คนนะคะก็คือเมื่อหลอกผู้ชายทุกคนแล้วเนี่ยก็จะกลับไปหาผู้ชายคนนี้อยู่ตลอดเวลา
นะคะ ตอนนี้ค่ะทางตำรวจก็เลยมีการสอบปากคำผู้ชายคนนี้อยู่นะคะว่าจะมีส่วน รู้เห็นด้วยหรือไม่ว่านางสาวน้ำมนต์เนี่ยไปหลอกผู้ชายคนอื่นนะคะแล้วก็กลับมาหาตัวเองค่ะ ครับครับอืมอืมครับ ค่ะ
ขอบคุณคุณพลอยสจิฤทธิสินด้วยนะคะ ถ้ามีความคืบหน้าอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็เดี๋ยวจะมีรายงานเข้ามา
เพราะว่าตอนนี้ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางกำลังสอบปากคำอยู่
คือจากที่ฟังเนี่ยมันพอจะประมวลได้บ้างว่านางสาวน้ำมนต์กับสามีเนี่ยอาจจะร่วมมือกันหรือเปล่า
เพราะทุกครั้งที่ไปแต่งงานกับคนใหม่ก็จะกลับไปหาผู้ชายคนนี้
เอาสินสอดไปให้กับคนนี้หรือเปล่ายังไม่ทราบ

แต่ว่าทรัพย์สินก็ได้มาเงินก็โอนมา

ที่เคยให้ปากคำไว้ก่อนหน้านี้แล้วที่บอกว่าไม่ได้รู้เรื่องด้วย
แต่ก็ไปทุกงานแต่งของลูกสาว นั่นสิฮะ

ที่จะไปถึงขั้นแต่งงานต้องดูครอบครัวเขาด้วย

คุยกันนานคบกันนานค่อยแต่งงาน

เพราะบางงานที่เธอไปแต่งงานเธอไม่เอาญาติของเธอไปด้วยเลยนะ

ถูกต้องอันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อว่าเป็นอย่างไรนะครับ